โอ้โห กระเป๋าสายรุ้งเออฉัน อยากถือมา
กระเป๋าสายรุ้งเป็นกระเป๋าที่ฉันใช้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเป็นกระเป๋าที่หลายคนคุ้นหูคุ้นตากันในเมืองไทยนะครับ

มันเหมือนจริงน้องเชอรี่

กับแบรนด์หรูสัญชาติสเปน

เขาบอกว่าเป็นฤดูใหม่ของฤดูใบไม้ร่วง

แล้วก็เป็นฤดูหนาวประจำปี สองพันสิบหก เลย
งานนี้ไม่ใช่งานธรรมดาพี่มิ้ว
ภายใต้การกุมบังเหียนของดีไซเนอร์ใหม่

ซึ่งแน่นอน เห็นแล้วไม่ทำให้คอแฟชั่นผิดหวังค่ะ
ไม่สะดุดตานี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
หลายคนบอกว่าคุ้นหูคุ้นตาซะเหลือเกินแหม

ในกระแสโซเชียลมีทั้งต่อว่าและมีทั้งชมนะ

พี่ไทยและประเทศเพื่อนบ้าน

อย่างนั้นนะคะก็แน่นอนแหละว่า

ก็เลยมีกระแสโพสต์ภาพคู่กับถุงสำเพ็ง

ถุงสายรุ้งก็ว่อนโลกโซเชียลกันเลยเนี่ย

รวมไปถึงชาวเน็ตดาราด้วยนะคะ

ก็มีการโพสต์ภาพสะพายถุงสายรุ้ง
ไซส์ใหญ่ลงในอินสตราแกรมส่วนตัว

บาลองบอยไซส์คนแรกในประเทศไทย

โอ้โห มันไม่บอยไซส์แล้วค่ะมัน

ตามกันมาติดด้วยก๊อฟพิชยะค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่ยอมตกเทรนด์เหมือนกัน

หลุดรันเวย์ปุ๊บก็ถึงมือปั๊บเลยทีเดียว
พร้อมกับภาพสะพายถุงสำเพ็ง

ต้นฉบับมาจากไทยแลนด์
วงการบันเทิงไม่พอนักกีฬาด้วย

ก็มานะคะเจชนะทิพย์คนนี้ขวัญใจพี่มิ้ว

หรือว่าเจตัวเล็กหรือกระเป๋าใหญ่

โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กในชุดเตะบอล

กระเป๋าใบใหญ่พอที่จะใส่ตัวเขาได้เลย

ยอดไลค์เหยียบแสนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม

ถ้ามีกระเป๋าสายรุ้งกระเป๋าสำเพ็งแบบนี้

มาสู้กับบาลองเซียก้า ไม่แน่นะคุณผู้ชม